ศาสตร์นิดนึงคุณแพทจัดเต็มหลายวันมาก
มันเห็นแล้วมันขึ้นอันนี้แพทย์ก็ต้องพูดจริงก็คือหลายคน
ก็เลยเข้าใจว่าเลสเรียนสารศาสตร์หรือเปล่า
แต่คือแพทย์ต้องบอกว่าที่ขึ้นด้วยส่วนเนื้อคือแพทย์
ทางบ้านแพทย์ดีกว่าค่ะเป็นสิทธิ์สารศาสตร์
ทั้งบ้านจนตอนนี้หลานแพทย์อีกสองคนก็อยู่สารศาสตร์
เอาอย่างนี้เลยมันเลยยิ่งรู้สึกว่าแบบ
อะไรวะคือเราเรียนมาเราจบมาเราไม่เคยเจอแบบนี้

เอาตรงพอเกิด หลานสี่ขวบคนนึงก็คืออนุบาลสองคนนึง
และเจ็ดขวบคนนึงตอนนี้อยู่สารศาสตร์พิทยา
แล้วบ้านแพทย์จบสารศาสตร์หมดแพทย์จบสารศาสตร์เอกตา
ใช่ค่ะก็คืออยู่ในเครือเขานั่นแหละ
แล้ววันนี้ลูกชายที่ออกมาพูดอะคุณพิสุทธิ์ก็คือเป็น
คือของโรงเรียนแพทย์เพราะฉะนั้นแพทย์ก็เลยฟังแล้วแบบ
โอเคเข้าใจได้ก็คือก็เย็นลงมาหน่อยเออคือเข้าใจได้ว่า
มันอาจจะเป็นเรื่องของทีมบริหารจริงแหละแล้วก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล
แต่ทีนี้พอเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้นะกับการที่แบบ
เราเราจะคิดแค่มุมเดียวไม่ได้ อย่างเช่นอะโรงเรียนเป็นโรงเรียน bilingual
แล้วยังไงแค่ต้องการแค่ครูที่พูดภาษาอังกฤษได้
อะไรอย่างนี้แล้วรับได้ยังไงรับโดยการที่ใครก็ได้เหรอที่พูดภาษาอังกฤษได้
ก็มาเป็นครูได้เหรอไม่ได้ ไม่ได้แล้วเราก็แบบว่า
เราก็เลยแบบรีบถามทุกวันนี้ก็คือพูดตรงก็คือถามลูกทุกวันว่า
หนูโดนตีไหม ถ้าครูไม่ตีครูกระชากหนูหรือเปล่า
หรือว่ามันทำอะไรให้หนูรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายใจไหม
กลายเป็นว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลอนหมดเลย แล้วตอนเนี้ยแพทย์ก็รู้สึกว่า เออ
มันสะท้อนให้เห็นว่าแบบ สังคมอะค่ะว่าแบบ มันทำให้ผู้ใหญ่
คนดูแลผู้บริหารรวมถึงผู้ปกครองอย่างแพทย์ที่มัวแต่ทำงานเนี่ย
ก็ต้องมานั่งคุยกับลูกแล้วสนใจลูกมากขึ้นบางทีลูกไปโรงเรียนแล้วร้องไห้
ก็ต้องพูดตรงว่าบางทีเราก็รู้ว่าแค่ไม่อยากไปโรงเรียนป่ะ
คือแค่เบื่อโรงเรียนหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่เปล่า อะไรอย่างนี้
แวงอะพูดตรง ระแวงไปหมดแล้วแล้วตอนเนี้ย
เพื่อนแพทย์หลายคนที่เตรียมตัวพาลูกเข้าโรงเรียน
ถามแพทย์ว่าเขายังควรจะไปโรงเรียนไหมหรือเขาควรจะเรียนโฮมสกูล
กลายเป็นเรื่องโอ้โหใหญ่โตเลยแล้วพออันนี้พอต้องพูดตรงจริง
มันยิ่งทำให้โหเราผู้เป็นสิทธิ์เก่าทั้งบ้าน
ยิ่งแบบฉันจบจากความรู้สึกจากเราเป็นสิทธิ์เก่า
แล้วบ้านแพทย์สิทธิ์เก่าห้าคนนะคะ แพทย์เป็นสิทธิ์เก่าเจอเจอท่านพิสุทธิ์กับคุณสุทธิพงศ์มาห้าคนนะ
ลองคิดดูดิแล้วตอนนี้หลานแพทย์สองคนก็ยังอยู่ในเครือ
แต่แพทย์ก็ยังเชื่อมั่นว่า มันไม่น่าจะเป็นทุกโรงเรียน
และมีทางแก้ไขมันไม่น่าที่จะเป็นทุกโรงเรียนหรอก
เพราะว่าแพทย์ก็จบมาด้วยประสิทธิภาพที่ดีมาก
พูดตรงนี้เลยนะคะว่าตัวแพทย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิทธิ์เก่า
แพทย์ก็จบมาด้วยประสิทธิภาพที่ดีมาก
น้องแพทย์อีกสี่คนก็จบมาด้วยประสิทธิภาพที่ดีมาก
แล้วตอนนี้แพทย์ก็ถามหลานแพทย์ว่าครูตีเธอไหม

แสดงว่าน่าจะเป็นที่ของการบริหารของแต่โรงเรียนที่มันไม่โอเค

แต่ก็ยังตามหาจุ๋มอยู่ก็คือ
เผื่อมีใครมีเบาะแสก็ ทักมา

ขอบคุณค่ะ อย่าขึ้น